กลับมาพบกับศึกสุดที่รัก

และในช่วงนี้เราก็ได้คู่รักนักแสดงหนุ่มหล่อมาสเข้ม

มาพิสูจน์กำลังรักเพื่อลุ้นเงินล้าน
กับศึกรักต้องอุ้มกันครับ
และนี่คือศึกรักต้องอุ้มนะครับผมก่อนที่คุณจะไปพิชิตเงินล้านของเราขอถามนิดนึงว่าถ้าได้หนึ่งล้านบาทเอาไปทำอะไรครับ โอ้ ผมคิดว่าผมจะทำบุญครับ
โหเป็นคนดีมากๆทำบุญที่ไหนอะไรยังไงครับ

หนึ่งพันบาท อย่า

ไม่ก็เจตนาแล้วจะมีสักสิบเปอร์เซ็นต์ไปช่วย
ดีมากแล้วที่เหลือเอาไว้เลี้ยงลูก

โอ้โหนี่คุณจะได้บุญมากนะบูชาเมียเนี่ย
ผมบอกให้ปกติที่บ้านเนี่ย

จริง ๆ แล้วผมจะเป็นคนดูแลเรื่องเงินเป็นหลัก อ่า

บ้านนี้แปลกไม่แปลกครับหลายคนครับ
ผู้ชายก็มีมาทำหน้าที่นี้คอยช่วยดูแล
ว่าส่วนใหญ่นี่ภรรยาจะเป็นคนดูแลเรื่องเงิน

แต่ภรรยาผมจะให้ผมดูแลทั้งหมด

ครั้งสุดท้ายคุณอุ้มกันตอนไหน

ไม่มีขี่หลังไม่มีการแบบว่าเอ้ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ไม่มีตอนนี้มีแต่ตบหัวอย่างเดียว เพี้ย เอ อผมอยากให้คุณเห็นอันนี้ครับ

พิสูจน์รักครับ กติกาศึกรักต้องอุ้มในรอบนี้คู่รักที่ได้

เครื่องพิสูจน์รักฝ่ายชายต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้ โดยที่ฝ่ายหญิงจะเปิดป้าย ซึ่งมีสิทธิ์
เพียงห้าแผ่นป้ายจากทั้งหมดสิบแผ่นป้าย
แบ่งเป็นป้ายเงินรางวัลห้าแผ่นป้าย
และแผ่นป้ายเวลาอีกห้าแผ่นป้าย
หากเปิดได้ป้ายเป็นเงินรางวัลทั้งห้าแผ่นป้าย
ก็รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
แต่ถ้าเปิดได้ป้ายเวลาทั้งห้าแผ่นป้าย
และอุ้มได้ครบตามเวลารวมทั้งหมด
ก็รับไปเลย หนึ่งแสนบาท
ฝ่ายชายจะต้องอุ้มฝ่ายหญิงไว้
กับเวลาตั้งต้นที่ หกสิบ วินาที
และจะบวกเพิ่มตามเวลาที่ฝ่ายหญิงเปิดแผ่นป้ายได้

ก็รับเงินรางวัลติดมือกลับบ้าน

ทำฝ่ายหญิงตกโดนเซ็นเซอร์ของเครื่องพิสูจน์รัก
เกมจะจบหยุดการแข่งขันทันที
และได้รับเงินเพียงครึ่งหนึ่งที่สะสมไว้

เรามีแผ่นป้ายให้เลือกทั้งหมดสิบแผ่นป้ายด้วยกันนะครับ
ในแผ่นป้ายทั้งหมดนั้นจะมีเงินรางวัลอยู่ห้าแผ่นป้าย

แล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดเจอแค่เวลาอย่างเดียวห้าแผ่นป้าย
รับกลับบ้านไปหนึ่งแสนบาทนะครับ
เราตั้งต้นเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีก่อน

ม ต้มครับไป
เบอร์อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้า เบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

เหลืออีกสองป้ายหาเงินมาให้ได้

หมื่นบาท ป้ายสุดท้าย

จะใช้พลังไปเต็มที่เลยครับ
โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย

เอาให้ได้เอาให้ได้เตรียมตัว

ยังยังคุณยังเหลือเวลามันบวกเข้าไปอีก
นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ยผมทำเพื่ออะไรเนี่ย คุณจับเพื่อเงิน

สองหมื่นบาทไงอยากได้สามหมื่นเปล่า ไม่เอา

ตัดตอนไปก่อนกับการขูดมะพร้าว

มา แย่

มาดูกันนะครับว่าเงินอยู่ที่ไหนนะครับ

มันคือสิบห้าวินาทีนะครับเป็น

แล้วก็มาหมายเลขแปดของเรา

แปดแล้วก็หมายเลขสิบแน่นอนนะครับ
มันก็คือเงินรางวัลครับ

โอ้เมื่อกี้ตบมือเป็นเรื่องอะไรที่ทำยากมากเลยครับ
คุณไม่เคยนึกว่ามันจะเบิร์นขนาดนี้ใช่ไหม

ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้คุณเปิดมาแล้ววันนี้รับกลับบ้านไปหนึ่งหมื่นบาท

หลังจากนี้เราจะต้องเล่นฟิตเนสมากขึ้นไหม ครับ

หลังจากนี้เราจะเพาะกายกล้ามเราจะแข็งเราจะล็อกข้อเรา

คุณให้แนวทางในการใช้ชีวิตคู่ของคุณนิดนึงว่าจะเป็นยังไง

เหงื่อแตกทำไมปีเตอร์เหงื่อแตกทำไม

ก็จริงเรื่องเรื่องของความรักหรือชีวิตคู่นะครับมันก็คือเราต้องคิดว่าจริงแล้วอะ
เรามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่
คือหมายความว่านับถอยหลังเลยใช้ทุกวันให้มันดีที่สุด
ใช่แล้วถ้าพรุ่งนี้มันมันเกิดมันไม่มีวันพรุ่งนี้ล่ะ

ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเราก็ควรจะดีที่สุด ครอบครัวต้องสมบูรณ์ที่สุด เออฮะ

วันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณปีเตอร์และคุณมุกครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ

ตอนเด็กอยู่ในโอวาสแม่
ตอนแก่อยู่ในโอวาสเมียครับ
แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผม

ที่รัก จ้า
จบลงไปแล้วกับศึกแห่งความรักของสองพี่น้องอารมณ์ดี
ที่มาแฉความลับเผากันเต็มที่

การประชันกันบนสังเวียนรักของนักร้องหนุ่มแสนอบอุ่น
สุเมธองอาจและแมนสุภกิจตังทัศวรรษ
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้ในสัปดาห์หน้าครับ